ทีมนักวิจัยของศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค้นพบกระบวนการ พรีทรีทเมนต์
ช่วยแก้ปัญหาการอบไม้ปาล์มน้ำมันที่มีมานานในอุตสาหกรรมกว่า ยี่สิบ ปี
ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก
นายนิรันดรมาแทนหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เผยว่า
กระบวนการพลีทิทเมนต์จะส่งผลให้ปาล์มน้ำมันสามารถอบได้อย่างรวดเร็ว
สามารถอบไม้ที่มีความหนามากๆได้
ตั้งแต่เริ่มต้นที่อุณหภูมิสูงมากถึงสองร้อยองศาเซลเซียสได้
โดยงานวิจัยดังกล่าวได้ยื่นจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาแล้วใน สาม ประเทศ
คือประเทศไทยมาเลเซียและอินโดนีเซีย
พร้อมทั้งมีการขยายผลถ่ายองค์ความรู้และเทคโนโลยี
ได้จากงานวิจัยให้กับบริษัทบุคคลผู้สนใจทั่วไป
รวมถึงหน่วยงานสนับสนุนภาครัฐ
เพื่อนำไปขยายผลให้เป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดของอุตสาหกรรมใหม่
จากเศษชีวมวลต้นปาล์มน้ำมันในวงกว้างต่อไป